คุณผู้ชมครับแถวสยามเดี๋ยวนี้เขาจะมีวงดนตรีผลัดเปลี่ยนกันไป
มันเริ่มจากเด็กนักเรียนก่อนในชุดนักเรียน
แล้วก็จะมีเดี๋ยวนี้มีผู้ใหญ่แล้วเริ่มมีผู้ใหญ่
แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นการแสดงอะไร
หรือว่าหรือว่าต่อยหรือว่าตีกันที่สยามครับ
ทุมวันสะดุ้งแล้วนะโอ้โหนึกว่ามีเรื่อง ใช่ มันคือการเต้นใหญ่ หรอ

คุณผู้ชมฮะผมก็เพิ่งรู้จักสารภาพเลย

คือแบบว่าเหวี่ยงแบบเหมือนกับชกแล้วก็แบบเตะเตะ เหวี่ยง
หาคนอื่นแล้วก็กระโดดใส่กัน
แม่แต่ถ้ามันเหวี่ยงผิดแล้วไปโดนโดนสักหน่อยมันจะโกรธกันไหมวะ
ออกท่าทางเหมือนการเหวี่ยงหมัดกลางอากาศยกเท้ากลางอากาศ
เอาตัวกระแทกกันเป็นกลุ่มใหญ่แต่อาจจะไม่รุนแรงเท่าชาวร็อกนะ
แบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ถ้าดูเผินเขาบอกเหมือนยกพวกตีกันเหมือนกันนะ
ชาวเน็ตเข้ามาแซวบอกว่า ยังไงคะ ถ้าเต้นท่านี้หน้าเวทีหมอลำหน้ารถแห่ จบไม่สวยแน่ๆที่ผมหัวเราะก็คือจริงนะอืม
บางคนบอกว่าจบเพลงน่าจะโดนไปอีกหลายตุ๊บเหมือนกัน
บางคนแนะนำว่าถ้าไปเต้นท่านี้ต้องสวมหมวกกันน็อกไปด้วยไหม
เพื่อความปลอดภัย แต่จริงเป็นธรรมดานะ
ชาวร็อกเนี่ยอย่างต่างประเทศพวกวงร็อกเมทัล
โอ้โหเขาก็เต้นกันแบบนี้คุณผู้ชมเขาจะหมุนหมุนวนกันนะ
แล้วคือได้ถามคนที่มาสายนี้แนวนี้คือเขาบอกว่าทุกคนที่มาเขาจะรู้กันอยู่แล้ว
ว่าจะมีลักษณะแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าไปกระทบกระทั่งไปโดนกันบ้าง
จะไม่โกรธกันอันนี้คือแบบว่าในคนที่แบบเขาจะรู้กัน
ก็ขอให้เข้าใจกันให้ทุกกลุ่มแล้วก็ทั่วถึงกันแล้วกันนะครับ